มาดูอีกคลิปหนึ่งที่แชร์เตือนภัยกันนะครับ
เวลาที่เราไปจ่ายตลาดซื้อของเราเอารถจักรยานยนต์ไปใช่ไหม
อย่าวางไว้ในตะก้าหรือแขวนสินค้าที่เราซื้อมา

งั้นเดี๋ยวมันจะอันตฐานหายไปในพริบตาจริงนะฮะ
นี่เป็นคลิปขณะที่หญิงสาวใส่ชุดลายขาวสลับดำเนี่ยนะ
หมวกกันน็อกฮิ้วถุงมาสองมือสองไม้เลยนะฮะ
ก่อนที่จะเดินมาที่รถจักรยานยนต์ของเธอเอง
แล้วก็นำถุงสินค้าถุงของที่ซื้อมาเนี่ย
แขวนไว้หน้ารถจักรยานยนต์
แล้วทีนี้ก็เดินออกจากรถไป
เพื่ออาจจะไปหาซื้อของอื่นอีกนะครับ
ว่าเวลาที่ท่านหันหลังจากสินค้าจากของของคุณ
จากรถจักรยานยนต์ของคุณแป๊บเดียว
เดี๋ยวสินค้ามันจะหายไปเพราะว่ามีคนมาขโมยนะครับ
ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้า
ภายในตลาดแห่งหนึ่งที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
มาโพสต์พร้อมข้อความระบุว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่ชุดลายขาวสลับดำในคลิปเนี่ยได้แอบขโมยถุงกับข้าว
และเสื้อผ้าที่แขวนไว้กับรถจักรยานยนต์
คนในพื้นที่บอกว่ามีคนเจอแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
หลังแชร์คลิปออกไปก็มีคนเข้ามาแสงความคิดความเห็น
บอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยคือทำเป็นเนียนแหมทำเป็นเหมือนเป็นเจ้าของรถนะครับ
ทำเป็นเหมือนเป็นเจ้าของรถแกล้งถือถุงมาเต็มสองมือสองไม้
เอามาแขวนไว้ที่แฮนด์รถจักรยานยนต์ของใครก็ไม่รู้
จากนั้นก็หยิบของที่เจ้าของรถจักรยานยนต์ตัวจริงเนี่ย
เขาไปซื้อมาแล้วแขวนไว้จริงเอาไปด้วยคุณเข้าใจใช่ไหม
คือนอกจากจะเอาของของเธอไปเองแล้วยังเอาของของคนอื่นไปด้วยนะฮะ
นี่แหละครับก็เลยเอามาเตือนกันให้ระมัดระวังด้วย
คนไปซื้อข้าวซื้อของรถจักรยานยนต์อะไรแบบนี้ก็ต้องระวังด้วย
วางของไว้ในตะก้าอย่าเสียบกุญแจคารถจักรยานยนต์ไว้ด้วยนะฮะ